คุณผู้ชมครับวันนี้ติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจในวันหยุดนะครับ
และสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแต่ว่าช่วงวันหยุดที่ผ่านมาศุกร์เสาร์อาทิตย์รวมทั้งวันนี้
ว่าจะมียอดจองเพิ่มสูงขึ้นวันนี้ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน คันแล้วนะครับ

เพื่อใช้เป็นเกณฑ์ในการจัดอันดับนะครับซึ่งมีทั้งแอปพลิเคชันใหม่แอปพลิเคชันเก่าต่างพากันติดโผครั้งนี้หลายแอปทีเดียว
นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดเผยรายชื่อแอปพลิเคชันเกมที่ดีที่สุดแห่งปี แล้วก็มีการดาวน์โหลดฟรีด้วยเช่นกันครับ
เกมแนววางแผนกลยุทธ์นั่นเอง